ช่วงนี้กลับมาติดตามความคืบหน้าคดีฆ่าหันศพชายชาวสเปน
ล่าสุดตำรวจก็สามารถจับกลุ่มทีมฆ่าได้หนึ่งคน
หลังจากที่พยายามหลบหนีออกทางชายแดนของประเทศครับ
ส่วนสาเหตุนะคะก็คาดว่าเกิดจากคนร้ายต้องการเรียกค่าไถ่ผู้เสียชีวิตเป็นเงินจำนวน สามสิบหก ล้านบาท
แต่ว่าธนาคารได้ตรวจพบความผิดปกติในเรื่องของความเคลื่อนไหวทางการเงิน
จึงทำให้กลุ่มผู้ที่ก่อเหตุนั้นไม่พอใจและก่อเหตุสังหารขึ้น
ที่ปรึกษาบริษัทเอกชนชาวสเปนเข้าประชุมเพื่อสรุปผลความคืบหน้าการสืบสวน
หลังมีรายงานข่าวแจ้งว่าทีมสืบสวนนั้นสามารถตามจับหนึ่งในทีมสังหารได้แล้วอย่างน้อยหนึ่งคน
ขณะที่กำลังจะหลบหนีออกจากประเทศไทยผ่านทางชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารในประเทศไทยและประเทศสิงคโปร์พบพิรุธค่ะ จึงได้ระงับการเบิกเงินกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ซึ่ง
ตำรวจชุดสืบสวนนะคะจึงได้ประสานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยติดตามตัวผู้ต้องสงสัยรายนี้ค่ะ